โอ้โหเจ้าแม่ตานีเข้าฝันชาวสวน
ยังไม่หมดขอกลืนน้ำลายแป๊บนึง
คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละ
คือชาวสวนเนี่ยเขาฝันคุณผู้ชม
ฝันว่าเจ้าแม่ตานีมาเข้าฝันเขา

พอไปดูปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะ

มันอาจจะโดนลมโดนอะไรหักลงมา
แต่ว่ามันหักแล้วมันยังแทงเครือออกมากลางลำต้นได้ยังไง

ใช่นี่เห็นไหมเป็นกล้วยไข่นะคะ
ก็คือฝันแม่นมากต้องบอกแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านก็เลยพากันไปที่สวนผลไม้บ้านโป่งแร็ดตำบลพระพราอำเภอเมืองจันทบุรี
เพื่อดูกล้วยประหลาดออกเครือแทงหวีโผล่ออกมากลางลำต้น
ก่อนที่จะถึงวันหวยออกแบบนี้
หลังจากที่ข่าวนี้มันแพร่สะพัดแพร่กระจายออกไปทั้งหมู่บ้านนะคะ
ก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคเดินทางมาพิสูจน์กันเอง
ด้วยตาของตัวเองเขาบอกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นไม่เท่าจุดทูบเอง
นะคะนางสาวอโนมาโรธวัชรกุลอายุสี่สิบสามปีเจ้าของสวนผลไม้เขาบอกว่า
เมื่อคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีเจ้าแม่ตานีมาเข้าฝันบอกว่าให้ไปดูต้นกล้วยที่ปลูกไว้ท้ายบ้านค่ะ
ตอนรุ่งเช้าก็เดินออกไปสำรวจแล้วก็พบว่ามีกล้วยไข่ที่ปลูกไว้กลางสวนเนี่ยแทงเครือออกมาจริงแบบที่เห็นนี่แหละ
แล้วเนี่ยมันพับหักลงมาเป็นหน้าจัวเขาบอกแบบนี้
ซึ่งตั้งแต่ทำสวนมานะไม่เคยพบเห็นต้นกล้วยลักษณะแบบนี้มาก่อนเลย
และที่ผ่านมาก็ไม่ได้สังเกตต้นกล้วยต้นนี้ด้วยเนื่องจากว่าช่วงนี้จะดูแลเฉพาะทุเรียนเป็นหลัก ครับ
จึงคิดว่าเจ้าแม่ตานีน่าจะมาให้โชคให้ลาบกับลูกหลานแหละ
เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดที่จะไปนับว่ามันมีกี่ลูกกี่
โดยนับได้สามสิบสามผล
อาดอาดสามสาม

มานะคะแล้วก็เอามาตีผสมกับต้นกล้วย
ตามความเชื่อของเขาแหละอันนี้เขาเขียนมานะคุณนะ
เขาบอกว่ากล้วยเนี่ยคือเก้าก็เลยกลายมาเป็นเลขเก้าสาม
สามอะไรต่างนานาแล้วแต่จะตีความกันออกไป
นี่เป็นชาวบ้านนะ เขาตีความเป็นอะไรนะเก้าสามสาม รวมถึงเก้าสี่สามเหรอ ใช่ อืม
เอาล่ะก็ว่ากันไปได้กันไปแล้วนะก็ไปลองดูแล้วกัน
แต่คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าเลขสามสองเนี่ยมาแน่มาทุก
เหรอ มาทุกวันช่องเรานี่ ก็มาสิไม่มาได้ไงเราเปิดทุกวันอยู่แล้ว
เกือบพลาดไป ก็ไม่แน่เลขดี ก็ไม่แน่เออเป็นเลขดีนะคะ